แล้วป้าแมวเนี่ยตั้งแต่ เรื่องเงินเนี่ยโดนข่มขู่มาตลอดเลยไหมครับ
มันก็ไม่ตลอดหรอก
โดยมากจะเป็นใครฮะที่โทรมาข่มขู่
ก็ไอ้ทนายสุวิทย์นี่แหละ ข่มขู่เรื่องที่ว่าเรา
ไปทวงหนี้ผิดพรบคอม อืม ว่าเขาจะแจ้งความดำเนินคดีเอ่อ จะจ่ายหมดเป็นล้านสองล้านนะหมดตัวไม่มีเงินจะจ่ายนะ และ
จะทำยังไงต่อครับ ถ้าแม่ของเจน

แบบ เอ่อ ถูกต้องตามกฎหมายอะค่ะ คือเป็น

เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะโกง
ไม่เคยคิดอยู่ในใจเลยว่าจะเขาจะต้องโกงมาทำเราแบบนี้
แล้วไม่เคยคิดมาด้วยว่าเราเขามีแล้วเขาไม่ให้เราด้วย
นึกยังคิดนึกว่าเขาจะคืนมาให้เรานะณวันนี้
ในใจยังคิดเสมอว่าเขาต้องคืนมาให้เรา

ดิเขาต้องสำนึกในสำนึกคิดได้คำพูดของเขาที่ย้อนกลับไป

มาพูดดีมาอะไรสารพัดพี่แมวดีอย่างนั้นอย่างนี้
เขาต้องคิดย้อนหลังไปอะเขาต้องคิดได้
ถ้าคนคิดได้เขาก็ต้องสำนึกขึ้นมาได้
ถ้าคนสำนึกแล้วก็ต้องเอามาคืนพี่ นอก อืม ได้ข่าว

ป้าแมวเนี่ยเคยขายที่ บ้าน

ไม่ก็เพื่อที่จะเอาหนี้สินบางส่วนไปชดใช้
ส่วนที่เราไปเอาของคนอื่นมาให้เขาอะ

แต่ส่วนนั้นป้าแมวรับผิดชอบไปแล้วใช่ไหม

สร้างใหม่แล้ว บ้านก็ยังผ่อนอยู่ตอนนั้นอะแต่ว่าเกือบจะหมดแล้ว
ไม่ใช่บ้านที่อยู่ณปัจจุบันนี้นะ

ที่แม่เจนนี่ก็ไปกินข้าวเคยไปหาทุกวันทุกวันนะคะ

ขายไปแล้ว อืม
แต่ทุกครั้งที่ไปทวงถามเรื่องเงินเนี่ย
เขาจะพูดว่าทนาย

คือทนายที่เขาพูดถึงอยู่ใช่ไหมครับ

แต่ทีนี้ทนายเราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาในที่จริงแล้วอะ
แต่เขาก็โยนแต่ทนายอย่างเดียว
ก็ คลิปออกไปก็ออกไปแหละมันมันออกไปแล้วอะ

อย่างที่คลิปออกไปอะต้องไปตีความกันเองว่านั่นอะสาเห
เราถ่ายป้องกันตัวเองไว้ ไม่ได้ถ่าย
ว่าคลิปมัน มันจะหลุดไปไหนนั้นเราไม่รู้ ที่เขาไปออกกันนะที่นักข่าวไปออกกันนะ ครับแล้วหลังจาก

นี่ค่อนข้างมีอารมณ์เนี่ย กับป้าแมวในคลิปอะ ยิ้มเยาะเย้ย
ป้าแมวป้าแมวรู้สึกยังไงครับ ก็ เฉยๆเพราะมันอยู่ที่นิสัยคนว่า
เขาทำอย่างนั้นก็เรื่องของเขาเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ มันสิทธิของเขาที่เขาจะทำและอีกอย่างเรียกร้องค่าเสียหายอะไรเราไปทำอะไรเขาเสียหาย ข้อตรงไหนที่จะเรียกเรียกร้องค่าเสียหายที่เราไปทำให้เขา ตรงไหน
แล้วความรู้สึกของป้าแมวอะที่ว่าเคยช่วยเหลือเขา
แต่กลับมาเป็นแบบนี้เสียเองอะครับ

การที่ว่าลืมบุญคุณคนก็
ที่ข่าวออกกันแหละ คนไม่รู้บุญคุณคน
แต่ไปสร้างตนเป็นว่าตัวเองนี่เป็นลูกเด็กกตัญญู
ปลดหนี้ให้แม่ แต่เนี่ยหนี้ทำไมไม่ปลดเห็นดูชัดๆต้นโทษอยู่
แล้วพอคลิปไปออกมาโวยวายว่าเสียชื่อเสียเสียง

โดนก็ว่ามาอย่างที่เห็นในคลิปอะ

เพราะว่าโทรศัพท์เราก็ไม่รับแล้ว
คือป้าป้าแมวโทรไปเนี่ยก็ไม่รับเลย

แล้วจะนึกจะทำยังไงต่อไปครับป้า
ก็ได้แต่ ร้องผ่านสื่ออย่างที่เห็นนี่แหละ
ทุกวันนี้ก็ยังไปตามเขาอยู่แต่ตามเขาไม่
ได้ผลเพราะเขาไม่ออกมาคุยกับเรา ป้าป้าแมวเคย

ไม่เคยแต่ที่เราถ่ายเมื่อกี้มีคลิปนั้นอ่า
มันเป็นคลิปที่เราถ่ายแบบป้องกันตัวเอง อืมแต่เราไม่เคยเอาไปเผยแพร่เลย ครับผม ครับ แต่ว่า

เพิ่งเห็นเหมือนกัน เราเห็นมาแล้วก็ตกใจเหมือนกัน อึ้งเลยอะพอเห็นปุ๊บอะ ครับ

ใจเราเออไปก็ออกไปเถอะ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ของ ป้าแมวอะแล้วเกิด นั่นขึ้นมา
เป็นไงบ้างครับที่เขาอ้างถึงทนายสุวิทย์นะครับ
คือคือก่อนหน้านั้นนะครับ

ครับผม ก็ ให้ผมติดต่อกับ บุคคลที่กล่าวอ้างว่าเป็นทนายความของของแกนะ

บอกว่า อ่าให้ผมคุยกับบุคคลคนนี้เลย ครับ
แล้วก็เรื่องหนี้สินก็ให้คุยกับคนนี้เลย

ผมก็เลยประสานกับคนบุคคลนั้นตลอด

เพราะว่าบุคคลที่แนะนำก็คือแม่ของเจนนี่แนะนำให้ผมรู้จักว่าเขาเป็นทนายความ อ๋อ

ทราบยังไงครับ
ผมทราบก็เพราะว่า
ขั้นแรกคือผมดูในใน เฟซบุ๊ก ของแก

ก็สอบถามเพื่อนของผมที่เป็นเพื่อนกับของแกด้วยใน Facebook
ว่าเพื่อนของผมที่เป็นทนายความอยู่ที่อำเภอ ทุ่งสงไงครับว่าครับครับผม

พี่บางคนที่เป็นทนายความ ที่ผมที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook ก็บอกว่าคนนี้ก็เป็นทนายความ อ่า

ก็เลยสรุปว่าเมื่อมันมีข้อสงสัย
ผมก็เลยไปพบพี่ยุทธนา ที่อ่าสำนักงานทนายความพี่ยุทธนา ครับ
ซึ่งเป็น หัวหน้าของสภาทนายความทุ่งสง
พี่ยุทธนาแนะนำให้ผมโทรไปหาฝ่ายทะเบียนของสภาทนายความ ที่กรุงเทพมหานคร ครับ
เพื่อสอบถามว่ารายชื่อนี้ มีใบอนุญาตว่าความหรือไม่
หรือ ว่าได้รับใบอนุญาตว่าความตามกฎหมายหรือไม่ ครับครับ
ผมก็เลยโทรไปหาสภาทนายความที่กรุงเทพ ครับ
ฝ่ายทะเบียนของสภาทนายความที่กรุงเทพเขา เขาเช็คให้
ก็ตรวจสอบข้อมูลบอกว่าบุคคลคนนี้ไม่ได้เป็นทนายความครับ
แล้วประเด็นสงสัยอีกหนึ่งประเด็นนะครับ
คือประเด็นที่สงสัยคือ ผม ผมตรวจตรวจสอบดูทาง เฟซบุ๊ก ของแกนะครับ
ปกติเนี่ยการไปศาลไปอะไรว่าความเนี่ยต้องมีเสื้อครุยไปใช่ไหม ถ้าวิชาชีพ
เข้าไปเข้าไปในในการพิจารณาคดีของ

แล้วก็เป็นทนายให้ทั้งแม่ของเจนนี่
คือพอผมตรวจสอบข้อมูลทางฝ่ายทะเบียนสภาทนายความ
ผมก็เอานำเรื่องไปไปเรียนกับกับแม่เจนนี่
พี่สาวแม่เจนนี่บอกว่าพี่สาวคนนี้ที่พี่สาวให้ผมติดต่อนะ ครับ

ส่วน อ่าอีกประเด็นหนึ่งคือผมผมเห็นอ่า ใช้ผู้ผู้ที่อ้างอ้างถึงเนี่ยครับ
ไปถอนแจ้งความในคดีที่น่าจะเจนนี่แจ้งความป้า
ผมก็เลยเรียนเรียนพี่สาว พี่สาวก็ตกใจนะครับ

ผมว่าต้องทำยังไงดี
พี่สาวแกก็ กังวลใจ
มันก็เลยเป็นประเด็นให้พี่สาวโอนตังค์ให้น้าแมว

โอนไปให้หนึ่ง แสนสามหมื่นบาท ครับ

คือไม่ใช่ที่ขอร้องเลย เอ่อ

ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแจ้งความไว้เผื่อคดีมันขาดอายุความครับ คือตอนนี้แจ้งความไปที่ แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจ